รวมทั้งพระสงฆ์ต่างชาติสองรูป

ทหารจากกองพันธหารปืนใหญ่ที่สิบสองรักษาพระองค์
เจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักงานเขตลาดกระบัง
เจ้าหน้าที่กองตรวจและคุ้มครองคนหางานกระทรวงแรงงาน

ที่กำลังกันกว่าหนึ่งร้อยนายนะครับเข้าปิดล้อมตรวจค้นภายในซอย
ฉลองกรุง สามสิบสาม เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นายวีรพัฒน์พันหารผู้ช่วย
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตลาดกระบังเปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่
ว่ามีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยในพื้นที่เขตลาดกระบังมีการจับกลุ่มสร้างอิทธิพลและแย่งอาชีพคนไทยด้วยกัน
ด้วยการไปค้าขายรวมถึงก่อเหตุทะเลาะวิวาสหลายครั้งสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ
ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมประชุมวางแผนเข้าตรวจค้นในพื้นที่ดังกล่าว
ซึ่งจากการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้พบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจำนวน ยี่สิบสาม ราย
และพระสงฆ์สัญชาติกัมพูชาสองรูปเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาไม่มีหลักฐานมาแสดง
เข้ามาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลฉลองกรุงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ที่ทำงานในพื้นที่ของเขตอุตสาหกรรมลาดกระบัง
แล้วก็ไปตรวจพบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอีกจำนวนมากครับ